เป็นสาวใหญ่ชาวหนองคายดวงเฮงค่ะปกติแล้วคนที่จะดวงเฮง
ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ
แต่ผู้หญิงคนนี้ไปขอพรจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
คุณพ่อให้พรมาดีด้วยนะคะได้รางวัลที่หนึ่งไปนะคะ
เศรษฐีใหม่รายนี้ชื่อว่านางสาวประนอมวสุรีอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นชาวหนองคายถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวานเนี้ย
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งใบรับเงินหกล้านบาท
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งภาพเมื่อสักครู่นี้แหละต้องไปค่ะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพสังคม
หลังจากนั้นไปขึ้นเงินที่กองสลากทันทีเลย
ดิฉันอยากไปเหมือนกันนะกองสลากบรรยากาศมันเป็นยังไงนะ

นางสาวประนอมเปิดเผยว่าปีห้าศูนย์คือป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง
เงินทองที่มีก็หมดไปกับการรักษานอกจากนี้
ก็ต้องไปหยิบยืมเงินเป็นหนี้เพิ่มเติมมารักษาตัวเอง
พอร่างกายหายมันก็เป็นหนี้ขึ้นมา
ไม่รู้จะทำยังไงประกาศขายที่ดินมรดกสองไร่
นับจนถึงตอนนี้ยังขายไม่ได้เลยค่ะ
มีวันหนึ่งจุดทูปต่อหน้ารูปคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วอธิษฐาน
ขอให้ขายที่ดินได้หรือไม่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยพ่อ

ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสังคม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาระหว่างรอคุณหมอ
มีพ่อค้าลอตเตอรี่เป็นผู้พิการค่ะ
มาเสนอขาย ลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบ
บอกว่าถูกตัวท้ายสองตัวมันเป็นเลขเบิ้ลสอง

แต่สงสารคนขายก็เลยช่วยซื้อหนึ่งใบ
แต่สุดท้ายมันมาถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ดีใจมากเพราะจะได้มีเงินไปใช้หนี้แล้ว
ส่วนที่เหลือจะแบ่งไปทำบุญให้กับบรรพบรุษที่ล่วงลับ
และจะเก็บไว้เป็นเงินสำรองในอนาคตค่ะ
อีกหนึ่งคนอาการดีเหมือนกันนะคะ
อาจจะดีไม่ถึงที่สุดไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ก็โอเคแหละหกหมื่นบาทนี่นะคะ

สิบห้าใบคุณสภาพรรักษาชนค่ะ
นำดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดงแล้วก็ประทัดสามหมื่นนัด
มากราบไหว้และแก้บนเรือตะเคียนทองโบราณ
อายุกว่าร้อยปีที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
นางสาวสภาพรกล่าวว่า
ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระตัวเอง

มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่
และขอโชคลาภจากเรือตะเคียนโบราณ
กระทั่งกลางคืนค่ะฝันฝันเห็นเลขสิบสาม
ก็เลยตอนเช้ามาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

หลังออกรางวัลปรากฏว่าถูกเลขท้ายสามตัวไปสิบห้าใบ

แล้วก็ได้มาเช่าแหวนหัวนโม
แล้วมาขอโชคขอลาบจากแม่ย่านาง

แล้วก็จะกลับมาทำบุญที่วัดเดิมนี่แหละ